สถานการณ์การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าก็นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น
โดยมีเป้าหมายใหม่เป้าหมายหนึ่งเป็นที่ต้องการของกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
นั่นก็คือไม้ชิงชันที่กำลังจะมาแทนที่ไม้พยูงที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มกระบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติรายใหญ่ได้เป็นจำนวนมาก
ข้อมูลการสำรวจไม้ชิงชันทั่วประเทศของกลุ่มสำรวจทรัพยากรป่าไม้
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็พบนะครับว่ามีประมาณ สิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเก้าสิบหก ต้น
กระจายอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยห้า แห่ง
พบมากที่สุดที่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานา
ซึ่งก็จะมีอยู่ หกแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ต้นนะครับ
อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้า ต้น
และอุทยานแห่งชาติแม่ปิน ห้าแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ต้นนะครับ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน
กรมอุทยานก็สามารถตรวจยึดไม้ชิงชันไม้พยูง
แล้วก็ไม้อื่นที่เป็นไม้เนื้อแข็งจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ท่อน
และไม้แปรรูป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แผ่น
มากที่สุดในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะเพตรา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ท่อน
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยสาลา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ท่อน
อุทยานแห่งชาติภูผายน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ท่อน
หากย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับในช่วงที่ใกล้เคียงกัน
ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพัน
สามารถตรวจยึดไม้ท่อนได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ท่อน
และไม้แปรรูป สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสาม แผ่น
ตรวจยึดมากที่สุดได้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายน

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ท่อนและแผ่น

พบว่าการลักลอบตัดไม้มีแนวโน้มสูงขึ้นเท่าตัวนะครับ ขณะที่การจับกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติรายใหญ่ในปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มได้เป็นจำนวนมาก
สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเชียงราย

และรถพ่วงขนไม้ชิงชันแปรรูปจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ท่อน
และไม้ประดู่ท่อนอีก หกสิบเอ็ด ท่อน
ส่งขายให้กับนายทุนมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท

ฝ่ายปกครองจังหวัดพยาวส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าจับสกัด
จับขบวนการลักลอบขนไม้ชิงชันแปรรูปจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แผ่น
ขณะที่กำลังวิ่งออกมาจากป่าละเมาะข้างทาง
ถนนสายพยาวป่าแดดเพื่อเตรียมส่งขายต่างประเทศ
มูลค่าความเสียหาย สิบ ล้านบาท
แล้วก็ล่าสุดนะครับ สิบเจ็ด เมษายน
ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้ส่วนที่กำลังเข้าตรวจยึดเครือข่าย
ขบวนการค้าไม้ข้ามชาติในท้องที่จังหวัดนครปฐม
สมุทรปราการและจังหวัดปฐุมธานีได้ของกลางเป็นไม้พยูง
ท่อนไม้ชิงชัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ท่อนไม้สัก สิบสี่ แผ่น
มูลค่าความเสียหายรวม ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ